พ่อตาที่บุรีรำบอกว่าทุกข์ใจมากไม่แน่ใจว่ามันคือลูกเขย
หรือเจ้ากรรมในเวรที่ติดตามกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ยนะคะ
แกบอกว่าแกทนมาสุดและถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเล่าให้ฟังสาเหตุแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ย
ลูกเขยรายนี้ถูกพ่อตาใช้มีดจ้วงแทง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องลงไปตรวจสอบนะคะทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยอะไรต่าง
พื้นที่บ้านโนนเรืองตำบลบ้านเคาะอำเภอเมืองค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
เราไปถามพ่อตาโหดรายเนี้ย ก็ถามพ่อตาว่าทำทำไม
ทำไมถึงทำพ่อตาหรือว่านายผาดเนี่ย
เล่าสาเหตุคุณผู้ชมฟังดีนะคะ
เล่าสาเหตุบอกว่าที่ต้องฆ่าลูกเขยก็เพราะว่าก่อนหน้านี้
ลูกเขยบอกให้พ่อตาเนี่ยขายที่นาพ่อลูกเขยลายนี้
ปากหวานก้นเปรี้ยวบอกพ่อตา
พ่อตาขายที่นาเธอเดี๋ยวจะเอาเงินไปลงทุนต่าง
ซื้อรถสิบล้อมารับจ้างบรรทุกดินถมดิน พ่อตาบอกว่าก็ยอมทำตามทุกอย่างนะ
แต่สุดท้ายขาดทุนขาดทุนทำไงอะ
ต้องขายรถสิบล้อที่ซื้อมาทิ้งไป แล้วเงินที่ขายรถสิบล้ออะ
อยู่ไหนอยู่ไหนพ่อตาบอกว่าไอ้ลูกเขยรายเนี้ย
มันเอาเงินไปใช้เกลี้ยงไม่ยอมคืนที่ผ่านมาพ่อตาขายที่นานหลายสิบไร่
รวมทั้งบ้านพักที่อยู่ในตำบลแดงใหญ่ก็ขายนะคะ
แล้วสุดท้ายตัวเองไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลืออะไรเลย
ต้องมาขออาศัยที่นาของน้องสาวอยู่ปลูกเพลิงพักเล็กแบบนี้ค่ะ
อาศัยตามลำพังนอกจากนี้เวลาลูกเขยเมาเหล้า
มันจะอลวาดด่าทอรวมถึงหนักสุดคือขู่ฆ่า
ขู่ทำร้ายร่างกายด้วย พ่อตาเล่าต่อ กระทั่งก่อนเกิดเหตุวันนั้น
เขาอยู่บ้านกับลูกเขยเพียงลำพังสองคนสองต่อสอง
ลูกเขยเอาอีกแล้วขู่ทำร้ายร่างกายแล้วจู่ก็เดินปลีเข้ามาเลยนะ
มาหาเรื่องเขาก็เลยตัดสินใจความมีดปลายแหลมแทงสวนกลับไป
ลูกเขยวิ่งหนีไปค่ะวิ่งหนีไปได้ไม่ไกล
ล้มลงหน้าห้องน้ำสุดท้ายขาดใจตาย
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
เหตุการณ์นี้มีคนตายเหตุการณ์นี้เป็นคดีแล้ว
ก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายแจ้งความพ่อตารายเนี้ย
คือ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วนำตัวไปส่งดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ส่วนเมียของคนตายยอมรับว่าหลายปีที่ผ่านมาสามีกับพ่อก็มีปัญหาทะเลาะกันมาตลอด
เฉพาะเวลาที่สามีเมาเหล้ามักจะมีปากเสียง
เลาะกับพ่อของเธอเป็นประจำทุกวี่ทุกวัน
เมื่อเกิดเหตุร้ายแบบนี้ก็เลยทำให้ครอบครัวแน่นอนนะคะ
ไม่มีใครมีความสุขมีแต่ความทุกข์กับความทุกข์นะคะ